สนามนั้นจะพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนครับ
เมื่อวานครับมีการเดินทางไปนะครับ
โดยเฉพาะการไปร่วมในการยืนยันนะครับ
ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

เดินทางไป เยี่ยมในการตรวจซ่อมแซมนะครับ

ก่อนที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชีย

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ร่วมให้ข้อมูลก็เชิญสื่อมวลชนไปดูด้วยนะครับ

แห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอล

ก็เริ่มทำในสิ่งที่จำเป็นก่อนที่ต้องทำให้เสร็จนะครับ
เดี๋ยวค่อยวางแผนดำเนินการตามลำดับความสำคัญต่อไป
ที่จะใช้ในการแข่งขันรายการนี้ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ก็ประกอบไปด้วยรัชมังคลากีฬาสถาน

แล้วก็สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ส่วนสนามสมโพธิเจ็ดร้อยปีที่มีข่าวก่อนหน้านี้ที่เชียงใหม่นะครับ
ยืนยันว่าน่าจะปรับไม่ทันแน่นอน
สมาคมก็จะมองไปที่สนามของสโมสรที่มีความพร้อม
ซึ่งมีตัวเลือกอยู่หลายที่ด้วยกันครับ
จากคำแนะนำของท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กกททำนั้นมันเป็นแผนของกกท.
แต่อะไรที่เป็นความเสี่ยงท่านรัฐมนตรีก็ได้แนะนำว่า อย่าทำ
สำหรับสนามอื่นนะครับที่สมาคมเล็งมาใช้แทนที่ของสนามสมโพธิเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่